กรณีนี้คุณผู้ชมให้ผ่านหรือเปล่า

กรณีที่เขาแชร์เป็นคลิปนะคะในโลกโซเชียลมีเดีย
ลักษณะกินอะไรบางอย่างอยู่บนโต๊ะมัน
มันเป็นปลาหมึกอะค่ะปลาหมึกสดๆ แล้วเขาบอกว่าจะกินให้อร่อย จะต้องเอาหัวมันจิ้มลงไปในถ้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วปล่อยให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมันดูดเข้าไป อ่าอ่า
มันจะดูดน้ำเข้าไปไง ถ้ามันอยู่ทะเลมันก็ดูดน้ำทะเลเข้าไป นี่มันก็ดูดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป ค่ะ ใช่ใช่ แล้วเขาบอกว่าพอมันเข้าไปในตัวแล้วตอนนั้นเลยหยิบเข้าปากเลยกินสดๆไปเลย น้ำจิ้ม อ่า

มาจากประเทศอังกฤษค่ะ งานวิจัยบอกแบบนี้นะคะหมึกและสัตว์ในกลุ่มเดียวกันกับหมึกมีประสาทรับรู้ความเจ็บปวดได้

จึงมีสัญชาตยานหนีเมื่อรับรู้ว่าจะเกิดอันตราย
ลักษณะตอนที่เขาดิ้นนะคะ เขาแสบร้อนจากพริก
เขาต้องการจะหนีดูดน้ำเพื่อที่จะพุ่งตัวเองหนี
แต่เขาพุ่งออกไปไม่ได้ไงคะเขาหนีเราไม่ได้

ศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
เขาก็ให้คำแนะนำนะคะว่าไม่แนะนำให้กินแบบสด
โดยเฉพาะหมึกอาจมีการปนเปื้อนพญาติหลายชนิด
หรือแบคทีเรียที่มันเป็นอันตรายต่อชีวิตเราได้ค่ะ

เอาสรุปให้แบบนี้ ก็ต่างมุมเนาะ ก็ดูความเหมาะสม
ดูความชอบแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกัน

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกเมื่อวานใครคิดว่าอาหารทะเลไม่มีพยาธิ

ในหมึกก็นี่น่าจะมีพยาธิตัวกลมนะครับ ตามที่คุณหมอบอกเอาไว้ ค่ะ